คุณผู้ชมไม่น่าเชื่อเลยว่าดิฉันต้องอ่านข่าว
ลักษณะนี้รายวันเหมือนข่าวอุบัติเหตุเลย
ัดตู้บริจาคอีกแล้วนะคะต้องใช้คำว่าอีกแล้วจริง
คราวนี้เป็นที่จังหวัดพิศนุโลกค่ะเป็นคนร้ายที่ไปตัดกุญแจตู้บริจาค
บริจาคเยอะไหม ทำโดนมาสี่รอบแล้ว อ่ารอบที่สี่แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันต้องถามแม่
ไม่กี่วันเนี่ยครับ แล้วก็ มากระโดนอีก
ตอนคืนไม่มีคนเฝ้าไงปกติ อุตส่าห์ออกเชื่อม
โอ้โห ดูดิออกไม่รู้กี่รอบแล้วมันยังเอาหมดอะพี่
ทีมผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุที่บริเวณโบราณสถานเจดียอดด้วน
ซึ่งก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งบนเขาเสมอแคลงอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะคะ
ก็ไปเจอกับลูกชายของคนดูแลตู้บริจาคเขาก็เล่าให้ฟังเนี่ยแหละค่ะว่าคนร้ายเนี่ยเข้ามาลักเงินบริจาคครั้งในครั้งที่สี่แล้วนะ
ก่อนหน้านี้นางลูกคิดแก้วเขียงคนดูแลก็ให้การกับตำรวจว่า
ช่วงเช้าเมื่อวานนี้เข้าไปดูแลสถานที่ก็พบว่าที่กุญแจตู้บริจาคค่าน้ำค่าไฟเนี่ยมีร่องรอยถูกคีมตัดเหล็กเสียหายค่ะ
และเงินในตู้ก็หายไปด้วยหายไปประมาณสักหนึ่งหมื่นบาทได้ถึงแม้จะพยายามป้องกันโดยการทำกรงเหล็กสองชั้นก็แล้วอะก็ยังถูกงัดอีกค่ะ
รวมถึงมีดดาบที่บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชถูกขโมยไปด้วยคุณผู้ชม เหลือไว้แต่ฝักให้ดูต่างหน้าเนี่ยค่ะ
ตำรวจเขาสันนิษฐานเลยว่าคนร้ายคงใช้ช่วงเวลากลางดึกเนี่ยแอบเข้ามาใช้ครีมตัดกุญแจเหล็กแล้วก็หยิบเงินในตู้บริจาคไปจนหมด
เพราะว่าบริเวณนั้นจะไม่มีเจ้าหน้าที่ดูแลในช่วงกลางคืนคนร้ายก็เลยย่ามใจค่ะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งติดตามตัวมาให้